ไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีการเผาโรงพักถลางที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะคะก็มีการออกมาระบุว่า
หลังจากที่สารออกหมายจับ แปดสิบแปด คนตอนนี้ทยอยเข้ามอบตัวแล้ว สาม คน
รวมถึงมีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่ถูกออกหมายจับนั้น

พลตำรวจโทเทสาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
เปิดเผยถึงการติดตามตัวผู้ร่วมกระทำความผิด
ทำลายโรงพักทะลางจนเสียหายว่า
ได้ประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
แจ้งข่าวให้ผู้ที่ถูกออกหมายจับเข้ามอบตัว
โดยจะไม่เข้าไปตรวจค้นหรือจับกลุ่ม
เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดขึ้นอีก
ขณะนี้นะคะสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้วสามคน
ส่วนที่เหลือคาดว่าอยู่ในช่วงตัดสินเข้ามอบตัว
หลังจากที่หมายจับนั้นมีทั้งหมด แปดสิบแปด คน
มีทั้งคดีวางเพลิงเผาทรัพย์สินทางราชการ

นอกจากนี้ค่ะผู้ต้องหาบางส่วนติดต่อเข้ามาขอมอบตัวบ้างแล้ว
แต่เจ้าหน้าที่ต้องเตรียมทั้งนักจิตวิทยา

เนื่องจากว่ามีเยาวชนร่วมอยู่ด้วย
ส่วนตำรวจทั้งสี่นายที่ถูกย้ายไปช่วยราชการ
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนั้น
ขณะนี้ได้มีคำสั่งให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่
ที่สถานีตำรวจภูทรทะลังตามปกติแล้ว

และประชาชนส่วนใหญ่ทราบสาเหตุแล้วว่าสอง
ที่เสียชีวิตเกิดจากอุบัติเหตุ
จากเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติการตามยุทธวิธี
และหากญาติของผู้เสียชีวิตยังติดใจว่า
การที่ให้ตำรวจทั้งสี่นายกลับเข้ามาทำหน้าที่ตามปกติต่อนั้น

ก็ขอให้บิดาผู้เสียชีวิตเข้าพบได้
ซึ่งจะชี้แจงทั้งหมดให้ทราบเป็นลำดับขั้นตอน